เราเล่าข่าวงูเหลือมกินไก่มาแล้วหลายวัน
ฮ่าวันนี้สมน้ำหน้ามัน
เออนะครับเรียบร้อยครับ งูเหลือมที่ไปติดตะข่ายอยู่หลังบ้านเลขที่ ห้าห้าเก้าทับสองหมู่สองตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
คือตะข่ายเนี่ยจริงเห็นไหมครับอาจจะพลางตาหน่อยมันสูงประมาณเมตรหนึ่งได้เนี่ย
งูเหลือมตัวใหญ่เลยหัวมันไปติดอยู่ในตะข่ายข้างกอไผ่แบบนี้ฮะ
เจ้าของบ้านล้อมไว้แล้วล่ะนะครับนะฮะไอ้ตะข่ายเนี้ยคือป้องกันอะไรป้องกันไม่ให้พวกตัวเงินตัวทองพวกงู
เข้าไปกินไก่เพราะเลี้ยงไก่ไว้ยี่สิบกว่าตัวน่ะที่ผ่านมานะมีทั้งงูตัวเงินตัวทองนะ
มันตอนยังไม่เอาตะข่ายมาล้อมเนี่ยมันกินไก่ไปแล้วเป็นสิบอะนะครับ
ต้องลงทุนล้อมตะข่ายไว้เพื่อป้องกันในพื้นที่ด้านหลังก็มีสระน้ำใหญ่นะแน่นอนล่ะ
พอมีสระน้ำงูเอยตัวเงินตัวทองเอยมันก็อยู่กันเยอะเลยครับ
พี่เกียรติศักดิ์จูพัฒนากุลอายุสี่สิบเจ็ดปีถ้าเป็นเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
ก่อนจะไปเจอไอ้งูเหลือมตัวนี้นะคุณนักข่าวหมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยไอ้นิ่มนี่นิ่มไอ้นิ่มมาแล้วนะฮะ
นี่มันเห่าดังผิดปกติเลยก็เลยเดินไปดูไปเจองูเหลือมขนาดใหญ่
มันพยายามจะมุดหัวเข้ามาในตะข่ายครับที่ล้อมเอาไว้เนี่ยแต่ตัวมันติดกับตะข่ายนะฮะ
งูเหลือมดิ้นไปดิ้นมาคราวนี้มัดแน่นเลยไปไหนไม่ได้เลยจนมุม
แล้วก็เลยเรียกพี่เสื้อน้ำเงินคนนี้อาสากู้ภัยมาช่วยจับนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาช่วงแรกนะไม่ได้ล้อมตะข่ายนะโอ้โหไก่หายฮะ
ไก่หายทีละตัวสองตัวทีละตัวสองตัวคาดว่าไอ้พวกนี้แหละ
อาสากู้ภัยสว่างกำแพงเพชรจุดท่ามะเขือใช้เวลาสิบห้านาทีเท่านั้นเรียบร้อยนะฮะ
ออกมาแล้วก็ใช้ไม้ตะขอลากตัวงูเหลือมออกมาได้สำเร็จ
พบว่าไอ้ตัวของงูนะมันโดนตะข่ายบาดจนลอกเลย
เอาไปชั่งน้ำหนักดูซิกี่โล
ยาวสามเมตรน้ำหนักโอ้โหสิบสองโลอะสิบสองโลนิดนึงอะ

ตัวใหญ่มาก สะใจไหมล่ะนานเราจะได้เห็นมันจนมุมสักที
แล้วได้คำตอบหรือยัง ที่คุณสายันเคยถามว่า ว่า

โอ้ ได้คำตอบวันนี้นี่เอง